แต่ว่าก็ยังสามารถผ่านเข้าถึงรอบชิงได้
ถึงแม้ว่าจะพลาดหวังในการที่จะเป็นแชมป์

เพราะว่ามีโปรแกรมชุดใหญ่ที่ต้องอุ่นเครื่องที่บ้านเรา
ก่อนที่จะเดินทางไปที่อุสเบกิสถาน
เพื่อแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกหรือว่า

ซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ร่วมกับกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็สมาคมกีฬาจังหวัดศรีสะเกด
ระหว่างทีมชาติไทยชุดใหญ่อันดับสิบเอ็ดของโลก
พบกับเติร์กเมนิสถานนะครับอันดับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ของโลก
ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่สนามกีฬากลางจังหวัดศรีสะเกษ
เพื่อเตรียมความพร้อมลุยศึกเอเชียนคลับรอบคันเลือกที่อุสเบกิสถานนะครับ
มิถุนายน คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติสสของศรีสะเกษ
นะครับในฐานะฝ่ายจัดการแข่งขันก็บอกว่า
กระแสดีเกินคาดบัตร ห้าพัน ใบขายหมดเลยครับตั้งแต่วันแรก
ภายในไม่ถึงยี่สิบนาทีก็เลยเตรียมจะขายตัวในราคาห้าร้อยบาท
ในวันแข่งอีก สามพัน ใบ ก็หนึ่งคิวเนี่ยซื้อได้ไม่เกินสี่ใบ
ซึ่งอาจจะเพิ่มความจุอีกครับโดยจะประเมินหน้าสนาม
หลังจากสวบคอนุมัติให้เข้าเต็มความจุสนามได้คือ หนึ่งหมื่นสองพัน

เราจะได้มีโอกาสดู ฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็แมตช์ใหญ่ขนาดนี้นะครับตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าประชาชนในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมีความตื่นตัวแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็พร้อมมากที่จะร่วมกันเป็นเจ้าภาพในตัวจังหวัดเนี่ย
เราก็มีการปรับปรุงสนามมาเกือบเดือนแล้วนะครับ

อย่างเช่นเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างความกว้าง
เราก็มีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนเล็กน้อย
ส่วนมาโนโพลกิ้งครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็แน่นอนครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ให้จเด็ดมีลาบแล้วก็หนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนเนี่ย
ประสานงานในการคุมทีมชุดใหญ่ไปก่อน

ในการติดตามผู้เล่นชุดแรกที่เก็บตัวตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคม

แล้วก็มีการอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับ
กับบาเรนเพื่อให้นักเตะมีสภาพร่างกาย
โดยจะเดินทางไปศรีสะเกดในวันนี้นะครับ
ก็เน้นย้ำโปรแกรมกันหน่อยทีมชาติไทยอุ่นเครื่อง
พฤษภาคม สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พบกับเติร์กเมนิสถานที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
แล้วก็ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ